ฟุตซอลกันบ้างนะครับฟุตซอลที่เรามีการถ่ายทอดกันไปครับคู่ระหว่างห้องเย็นท่าข้ามนะครับเจอกับทางสิงห์สมุทรสาครครับ อันดับสามเจอกับอันดับสี่นะครับหัวตาราง ก็สุดท้ายแล้วนะครับโดยรวมแล้วกันนะครับผลการแข่งขันเนี่ยก็เป็นทางสมุทรสาครเนี่ยขึ้นนำก่อนในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ
การสกัดเข้าประตูตัวเองของทางธนากรใจเวช อ่าแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยหนังคนละม้วนครับเพราะว่าเจ้าถิ่นมาได้ประตูครับอัมพลศรีระแก้วนะครับยิงคนเดียวสี่ประตูนะครับ เนี่ยครับ ครับ
แต่ลูกก็ไล่กันไปแล้วกันนะครับตามเหตุการณ์แล้วก็มี
เวนเดลเมนเดสอีกหนึ่งลูกอ่าเนี่ยอำพลยิงก่อนช่วงแรก
เป็นพระเอกเลยครับ แล้วก็มาได้ในลูกสวนพาวเวอร์เพย์ ครับ
ช่วงท้ายเกมด้วยนะครับมันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย
ทางห้องเย็นท่าข้ามสามารถปิดเกมเอาชนะขาดลอย
ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับเก็บเพิ่ม สามสิบ คะแนน
แต่ว่ายังรั้งที่สี่ตามหลังสิงห์สมุทรสาครอยู่หนึ่งแต้ม
แต่ว่ารอยต่อมันเหลือเหลือน้อยลงแล้ว วันนี้อีกสองคู่นะครับ
กำลังแข่งขันกันเนี่ยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเจอกับกรมทางหลวงนะครับ
ก็คู่นี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ใช่ครับ